เราจะคุยกันกับประธานกรรมาธิการนะคะคุณนิโรธสุนทรเลขาค่ะ
คุณนิโรธสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ค่ะคุณคุณนิโรธคะ
ตกลงเมื่อวานนี้เอาเท่าที่ตำรวจบอกกรรมาธิการนะคะเอาประเด็นเรื่องของโคเคนก่อนค่ะ
ตำรวจ สื่อสารกับกรรมธิการว่าเรื่องโคเคนเนี่ยทำไมถึงไม่ได้มีการ จับคุณบอสในเรื่องโคเคนคะ
เรื่องนี้นะครับขอทำความเข้าใจนิดนึงพอดี
วันนั้นทางผู้สื่อข่าวถามทางโฆษกของคณะกรรมธิการ
ก็ถามสั้นๆก็เลยตอบไปสั้นๆนะครับ คือเรื่องกรรมาธิการก็การตำรวจของสภาผู้แทนราษฎรก็ได้ซักถามยังทางตัวแทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มาชี้แจงในเรื่องนี้นะครับ ค่ะ
เกี่ยวกับคดียาเสพติดตรงนี้นะครับเราได้ซักถามว่าเมื่อมีการตรวจสอบร่างกายในขณะเกิดเหตุนั้นน่ะ
มีการตรวจสอบเรื่องเมาแล้วขับหรือไม่ทำไม เมาแล้วขับไม่สั่งฟ้องใช่ไหมครับ
ปรากฏว่าเบื้องต้นก็คือไม่สามารถจับผู้ต้องหาตรวจสอบในขณะที่เกิดเหตุได้เพราะผู้ต้องหาหนีเข้าไปบ้าน
ตำรวจก็ไปปิดล้อมบ้านแล้วกว่าจะขอหมายได้ก็เข้าไปตรวจสอบก็เลยเวลาไปถึงสี่โมงเย็น
นะครับก็ไม่ได้สามารถได้สารแอลกอฮอล์แต่ก็พอเข้าไปตรวจสอบก็เอาไปโรงพยาบาลตรวจเลือดนะครับ
ก็ปรากฏว่าแอลกอฮอล์ประมาณที่หกสิบแล้วมีสารตัวอื่น สารตัวอื่นที่ว่านี่ก็คือเป็นสารที่เป็นปฏิกิริยาของคนที่เสพโคเคนกับสุรา
เป็นสารตัวนี้เกิดนะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็ไม่ใช่เกิดจากการเสพโคเคนกับดื่มสุรา
ถึงจะเกิดสารตัวนี้ได้ก็เกิดจากส่วนอื่นได้เช่นมีการรักษาทางทันตกรรม
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนเนี่ยได้แจ้งว่าทาง มีผู้ที่มาให้การคือเป็นทันตแพทย์มาตรวจว่าได้ทำการให้ยาตัวนี้
กับผู้ต้องหาในการรักษาฟันอาจจะเป็นประเด็นให้เกิดสารตัวนี้ได้เช่นเดียวกัน
ในประเด็นนี้นะ ครับแต่ประเด็นที่ตำรวจไม่ได้สั่งฟ้องในประเด็นเรื่องสารยาเสพติดนั้นคือ ค่ะ
มันไปเกี่ยวกับพรบจราจรเกี่ยวกับเรื่องการกระทำความผิดทางอาญา
พรบจราจรกำหนดว่าโคเคนนั้นเป็นสารยาเสพติดประเภทสอง
แต่ในพรบจราจรว่าสารยาเสพติดนั้นต้องเป็นประเภทหนึ่งก็คือยาบ้า
ก็มีสารของคัสตามีนกับอะไรอีกตัวผมจำไม่ได้
นะครับและอีกตัวคือสุราตัวนี้แอลกอฮอล์
อันนั้นมันไม่เข้ากับพรบของพรบจราจรของการกระทำความผิดทางอาญา
ญาก็เลยไม่ได้สั่งฟ้องตรงนี้
มันก็ไม่ชัดเจนว่าใช่ชัดเท่าไหร่
เพราะว่าเป็นการสอบสวนให้ปากคำถึงสองครั้ง
จึงเป็นประเด็นให้ทางสำนักงานตำรวจ
เนี่ยพนักงานสอบสวนไม่ได้สั่งฟ้องในประเด็นนี้ ค่ะทีนี้เอ่อ
รับฟังได้นะคะแต่ทีนี้มันมีเอกสารของทาง
รามาธิบดีที่ทำออกมาแล้วมีการพูดถึงคือใน
ในตัวเอกสารเองเนี่ยก็พูดถึงเสพนะคะ
มันมีคำว่าเสพนะคะคำถามคือตำรวจได้ตอบกรรมธิการ
หรือกรรมธิการได้ถามไหมคะว่าคือมันไม่เกี่ยวกับพรบจราจร
แต่เรื่องนี้มันหายไปเลยโดยไม่มีเลยได้ยังไงคะ คือทางคณะกรรมการตำรวจได้ถามว่า

ซึ่งทาง ทางผู้ต้องหานะครับได้นำพยานเข้าสืบ
สวนสอบสวน นะครับก็ที่มาแล้วเผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนทราบ จะตัดสินใจยังไงก็เป็นเรื่องนั้นนะครับไม่ใช่ว่าอันนี้ไม่มี ค่ะทีนี้
ค่ะทีนี้ทีนี้ค่ะทีนี้ค่ะประธานค่ะคือที่ฉันกำลังจะถามว่า
คือถ้ามีการยืนยันว่าคนที่อธิบายเรื่องนี้เมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีนั้นเองเนี่ย
คือตัวหมอฟันเนี่ยนะคะคำถามคือกรรมธิการต้องเรียกหมอฟันไหมคะ
เพราะว่าในส่วนของการให้ข่าวออกมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทันตแพทย์ในนามองค์กรหรือตัวบุคคลก็แล้ว
แต่เนี่ยเขาปฏิเสธเรื่องนี้นะคะ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สังคมต้องตัดสินนะครับ
กรรมธิการไม่ได้มีอำนาจที่จะไปตัดสินผิดถูกกรรมธิการนำเสนอข้อเท็จจริงในการสืบสวน
ค่ะแต่กรรมธิการจะเรียกคุณหมอไหมคะเพราะคุณหมอถูกพาดพิงในระหว่างที่ตำรวจชี้แจงในกรรมธิการชุดท่านนะคะ
ไม่เรียกครับเพราะว่าถือว่าเขาไปให้การในชั้นพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วอยู่ในสำนวนสอบสวนหมดครับ
กรรมธิการเห็นว่าไม่น่าจะเรียก แต่ประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับ
กรรมธิการเห็นนะครับแสดงความคิดเห็นของคณะกรรมการนะครับ
ต่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าคดีนี้ไม่น่าจะถูกต้อง
และไม่น่าจะชอบทำต่อสังคมนะครับฟังให้จบครับ
แล้วกรรมาธิการเรามองเห็นว่าจะทำอย่างไรเนี่ย
จะให้สังคมได้รับทราบหรือว่าให้รู้ว่า
เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะท่านนิโรธท่านนิโรธฉันต้องต้องแทรกท่านค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันไม่ได้อีกหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของการพาดพิง
ถึงการใช้ตัวเลขความเร็วเนี่ยนะคะคือตามข่าวที่ออกมาเนี่ยเท่ากับว่าตำรวจ บอกกรรมาธิการว่าตัวเลขมันออกมาทั้งสามตัว ถูกไหมคะ
ตัวเลขออกมาสามตัวแล้วตัวเลขที่ผิดพลาดคือตัวเลขของอาจารย์สะทนจุฬา
ดิฉันสรุปความที่ตำรวจบอกท่านถูกไหมคะ
คือหนึ่งตอนแรกก็จากจราจรสำนักจราจร
ก็จะเห็นจากดูดูจากรถด้วยว่ารถของอ่า อะไรนะเฟอร์รารี่หรืออะไรของคุณบอส ค่ะ
บุบแค่ไหนมอไซค์บุบแค่ไหนการตกของผู้ที่ถูกชนเนี่ย
แล้วรถลากไปยังไงไอ้รถลากไปสองร้อยเมตรเนี่ยมันมันไม่เกี่ยวหรอก
มันอยู่ที่ว่าชนกระแทกแล้วคนบาดเจ็บ ค่ะค่ะ
ฉันอยากทราบประเด็นนี้ค่ะท่านนิโรธขออภัยที่แทรก
คือเรียนอยากทราบแค่ว่าตำรวจเป็นคนบอกเหรอคะ
ว่าอาจารย์จุลามายอมรับว่าตัวเองคำนวณความเร็วผิดนะคะ
ประเด็นแรกคืออย่างนี้พอจราจรเนี่ย
สำนักจราจรมาให้ปากคำก็ว่าความเร็วน่าจะอยู่ที่
ไม่เกินแปดสิบนะครับ เสร็จแล้วสำนักที่สองก็คือ
คือกองพิสูจน์หลักฐานเพราะสื่อมันคาดเคลื่อน
ที่สองนะครับก็คือกองพิสูจน์หลักฐานบวกกับอาจารย์จุฬา
นี่คือที่ปากคำที่ให้นะครับที่เราสอบ
ใช้ระบบเนี่ยทางวิศวกรรมนะครับในการพิสูจน์
นะครับความเห็นเริ่มต่างนะครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ยังมีมาให้ปากคำนะครับ
อีกคณะหนึ่งของพระจอมเกล้าเหนือนะครับนะครับ ก็มาให้ใช้หลักคำนวณ

ดสิบ ค่ะ
สามตัวเลขเมื่อมันขัดแย้งกัน
ทางอายการเห็นว่าหาข้อชัดเจนไม่ได้

เชิญทางกองพิสูจน์หลักฐาน

เพิ่มเติมอีกทีว่ามันเป็นไปได้ไหม

ฉันต้องต้องบริหารเวลาด้วยค่ะเชิญค่ะ

รรมธิการก็เลยทางกรรมธิการว่า

ต้องหาประจักษ์พยานบุคคลมาเสริมอีกว่า

พยานเพิ่มเติมมาแต่พนักงานสอบสวน

อายการก็สั่งให้ตรวจ

ท่านท่านนิโรธคะ กำหนดประเด็นมา
ให้ตำรวจสอบตามประเด็นนี้

ท่านนิโรธคะ ท่านนิโรธ

ถ้าเราต้องใช้เวลาในการสื่อสารกันมากขนาดนี้เรียนจะเชิญท่านมาหลังจากนี้นะคะ
เดี๋ยวขออภัยวันนี้จริงแต่ขอนิดเดียวคำถามเดียวขอแค่ว่าจะหรือว่าไม่นะคะ
จะมีการเชิญ ตำรวจที่เป็นคนกลับความเร็วตอนที่อยู่ในชุดของพิสูจน์หลักฐาน
และเมื่อมาให้การอีกทีหนึ่งที่กลับความเร็วไหมคะจะเชิญมาไหมคะ
คือผมไม่เชิญนะเพราะมันอยู่ในสำนวนหมดแล้วผมจะทำว่าจะทำอย่างไรฟื้นคดีนี้ขึ้นมา
แล้วผมมีแนวทางที่จะฟื้นคดีนี้ขึ้นมาครับ